ตามกันต่อนะคะสำหรับการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะ
อาลัยนิดนิรันดิแตงโมนิดา
คุณผู้ชมคือนอกจากสังคมจะให้ความสนใจในการคลี่คลาย
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมแล้วนะคะ
อีกมุมหนึ่งมันเป็นประเด็นที่สังคมบอกว่าโห
มันรู้สึกเป็นเรื่องที่ดีต่อใจมาก
เป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคุณเบิร์ตกับคุณแตงโม

เป็นรักที่ดีมากแล้วสุดท้ายคุณแตงโมก็จากคุณเบิร์ตไป
ทีนี้ชาวเน็ตน่ารักมากค่ะมีการตัดต่อภาพภาพนี้
คือซุ้มลูกโป่งซุ้มนี้เป็นเบิร์ตนะคะที่ทำให้คุณแตงโมนะคะ

คุณเบิร์ตบอกว่าตั้งใจจะทำให้กับแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วเห็นไหมคะภาพนี้คือภาพตัดต่อนะคะ
ที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาตัดต่อภาพของคุณเบิร์ต กับคุณแตงโมมาอยู่ในเฟรมเดียวกัน

ผมนึกว่าเป็นภาพในงานปาร์ตี้อะไรหรือเปล่า

เป็นภาพตัดต่อซุ้มลูกโป่งซุ้มนี้
คุณเบิร์ตจัดอยู่ในงานอะไร
ของคุณแตงโมที่คริสตจักรเสรีภาพแห่งกรุงเทพ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราก็แบบ
เอ๊ะ ดอมดอมบอกว่าเนียนมากใช่ไหม เออ

ว่าใครเป็นคนตัดต่อภาพนี้ทำไมแบบสมจริงเหมือนจริงมาก

รู้ไหมคะเราเจอคนคนนั้นแล้วค่ะ

คนนั้นก็คือชื่อว่าคุณชะนันชิดาชะนันชิดานะคะ
เป็นแฟนคลับที่ติดตามผลงานของคุณแตงโม
แล้วก็ติดตามข่าวสารการเสียชีวิตคุณแตงโมมาตลอด

ประทับใจในเรื่องราวความรักของคุณแตงโมกับคุณเบิร์ต
ก็เลยอยากให้ทั้งคู่กลับมาแต่งงาน

อยากให้ทั้งคู่มีความสุขมากกว่านี้
แล้วก็ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตคุณผู้ชมนะคะ
ใช้เวลาเกือบทั้งคืนรู้ไหมคะ

ไม่นึกว่าจะมีคนชอบใจแล้วก็แชร์กันเยอะ

เนียนมากใช้เวลาทั้งคืน
ที่อยากให้ทั้งคู่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ด้วยกัน

ใช่ค่ะโอ้เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ
ฉันก็แชร์ภาพนี้นะในทวิตเตอร์ดิฉันก็แชร์นะคะ
ฉันรู้สึกว่าเป็นภาพที่ฉันดูแล้วรู้สึกแบบ
อิ่มเอมใจอะนะ อิ่มเอมใจอะรู้สึกใจฟูอะ
ดีจังเลยดีต่อใจอยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง

แต่มันก็อาจจะเป็นค่าความฝันไปแล้วนะคะ
ทีนี้นอกจากคุณชะนันชิดาแล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีแฟนคลับที่รักคุณแตงโมอีกคนหนึ่ง
ก็มีการตัดต่อรีทัชภาพเหมือนกัน
เดี๋ยวจะให้ดูนี่ภาพนี้น่ารักไหม
โอ้ภาพนี้ก็เหมือน โอ้ย
ต่อคุณแตงโมที่สวมใส่ชุดเจ้าสาวสีขาว
แล้วก็มีปีกขนนกมายืนอยู่กับคุณเบิร์ตแบบนี้นะคะ
เหมือนกับว่าทั้งคู่กำลังเข้าพิธีวิวากันจริง

แล้วก็พร้อมกับเขียนบอกว่าในมือของคุณแตงโม

นี่คืองานแต่งงานที่พระเจ้าเป็นพยาน

อืมนี่ค่ะคุณผู้ชม

ครับเอ่อส่วนภาพคุณแตงโมที่มีปีกอยู่บนฟ้าเนี่ย
คุณสกลตั้งชื่อว่าธิดาของพระเจ้า
แล้วก็ภาพคุณแตงโมในชุดนางฟ้าอยู่บนสวรรค์คือนี่ค่ะภาพนี้
นางฟ้าแตงโมนะคะ ส่งคุณแตงโมไปสู่อ้อมอกพระเจ้าบนสวงสวรรค์ค่ะ ครับ ครับ
ต้องขอบคุณคุณสกลแล้วก็คุณชะนันชิดาจริงนะ
ที่ตัดต่อภาพแบบนี้ทำให้ทั้งคุณเบิร์ตด้วย
ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคุณตังโมแล้วก็แฟนคลับรวมไปถึงพวกเราด้วยนะ